สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานรัฐสภา
กับผมพริษฐ์วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับ
จะต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงในประเด็นเมื่อสักครู่ทั้งหมด สอง ประเด็นครับ
ซึ่งเป็นประเด็นพาดพิงที่เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างมีความร้ายแรง
ประเด็นพาดพิงข้อที่หนึ่งครับเป็นข้อกล่าวหาจากสมาชิกรัฐสภาหลายท่าน
ที่มีการกล่าวหาว่านโยบายบางส่วนของพรรคก้าวไกลนั้น
มีจุดมุ่งหมายในการล้มล้างการปกครอง
ในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามารับผิดชอบ
เรื่องการจัดทำและการสื่อสารรณรงค์นโยบาย
จึงมีความจำเป็นครับที่ต้องชี้แจงข้อกล่าวหานี้

เป็นการพาดพิงว่าพรรคก้าวไกลนั้น
ไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองแบบประชาธิปไตย
ในระบบรัฐสภา แต่เป็นการเข้าใจว่าเราปกครอง
ในระบบประธานาธิบดี ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเช่นกันครับ

ในที่ประชุมแห่งนี้ในการชี้แจงสองประเด็นดังกล่าว
ในส่วนของประเด็นที่หนึ่งครับเกี่ยวข้องกับข้อกังวล
ข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ก่อนที่ผมจะเริ่มชี้แจงนะครับผมต้องเรียนตามตรงครับ
ว่าหากผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เข้ามาฟังการประชุมรัฐสภาวันนี้

การประชุมนั้นคืออะไร ผมอาจจะหลงคิดไปได้นะครับ ว่าการอภิปรายในวันนี้นั้น ไม่ได้เป็นการอภิปรายเพื่อพิจารณาบุคคล ซึ่งซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
การและเหตุผล ของการเสนอกฎหมายหรือการเสนอการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง

ที่เรานั้นได้มีโอกาสรับฟังความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย

ว่าการมาถกเถียงกันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้น
เป็นสิ่งที่ควรกระทำได้ในรัฐสภาแห่งนี้

ไม่นอกประเด็นจากระเบียบวาระการประชุมจนเกินไป

กับข้อกล่าวหาต่างๆที่หลายท่านนั้นได้กล่าวหาขึ้นมา
แต่อยากจะแค่ยืนยันครับถึงหลักการและเหตุผลที่พรรคก้าวไกลนั้น
ได้มีการบรรจุนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้น
เป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชน

ว่ากฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเป็นกฎหมายที่ระบุโทษ
เกี่ยวกับการหมินประมาทพระมหากษัตริย์
เจตนาของพรรคก้าวไกล ในการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรานี้
ก็เป็นเจตนาและเป้าหมายที่ผมเชื่อว่าคงไม่แตกต่าง
จากเจตนาและเป้าหมายของหลายๆท่าน ที่รัฐสภาแห่งนี้
นั่นคือเป้าหมายของการพยายามจะพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์
ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
ภายใต้บริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
และภายใต้หลักการของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ก็จำเป็นครับที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง

กับการคุ้มครองประมุขจากฐานหมิ่นประมาท
ซึ่งเรามองว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นั้น
ก็จำเป็นจะต้องพูดถึง สาม ปัญหาด้วยกันครับ

คือปัญหาเรื่องขอบเขตการบังคับใช้
จริงอยู่นะครับว่ากฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้น

ก็จะเขียนชัดครับว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับโทษ
เรื่องการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้าย
ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้

ที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกตัดสิน
ว่าเป็นการกระทำความผิดตามฐานกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสิบสอง
ที่ดูแล้วด้วยสามัญสำนึกก็ไม่น่าจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย
ดังนั้นครับหากเราต้องการจะแก้ไขปัญหานี้
พรรคก้าวไกลก็เลยเสนอว่าจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย
เพื่อเขียนขอบเขตการบังคับใช้ให้มีความชัดเจนขึ้น
ในการแยกแยะระหว่างการแสดงออกโดยสุจริต
ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพที่ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นตรงกับผม
ว่าควรจะกระทำได้ในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
กับการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายซึ่งก็เป็นฐานความผิดตามกฎหมาย
สิ่งที่สองครับที่พรรคก้าวไกลนั้นต้องการจะเข้ามาปรับปรุงแก้ไข
ก็คือการปรับอัตราโทษให้ได้สัดส่วนมากขึ้นจากฐานความผิด
ผมเคารพนะครับว่าแต่ละท่านนั้นอาจจะมองต่างกันครับ
ว่าอัตราโทษที่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดนั้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
แต่ผมก็หวังนะครับ ว่าหลายท่านในที่นี้ รวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาที่ไม่ได้สังกัดพรรคก้าวไกลนั้น
น่าจะเห็นตรงกับผมครับ ว่าการกำหนดโทษให้สูงถึงการจำคุก สามถึงสิบห้า ปีนั้น
และเท่ากับการฆ่าคนโดยไม่เจตนานั้น
เป็นโทษที่ไม่ได้ไม่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์

ที่เราต้องการจะเข้ามาแก้ไขผ่านข้อเสนอทางกฎหมายของเรานั้น
ก็คือการกำจัดสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษ

การเปิดให้ประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษนั้น
เป็นการเปิดช่องให้กฎหมายนี้นะครับ

กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้าม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนไม่ส่งผลดีต่อสถานะ
อันเป็นที่เคารพสักการะของพระมหากษัตริย์

และสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในที่นี้ครับ

เป็นข้อเสนอที่ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างการปกครอง
และเป็นข้อเสนอที่สอดคล้องกับหลักสากล
ของการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มาสู่ประเด็นพาดพิงข้อที่สองครับ
เป็นข้อกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้เข้าใจ
เรื่องระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา

ว่าทางพรรคก้าวไกลเราเข้าใจเป็นอย่างดีครับ
ว่าระบบรัฐสภาแบบปกตินั้นหน้าตาเป็นอย่างไร
และเพราะเราเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีแหละครับ
ผมเลยต้องขออนุญาตชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้น

ว่าคำถามที่สำคัญในวันนี้จริงๆแล้วคือคำถามว่าอะไร

คำถามที่สำคัญสำหรับสมาชิกรัฐสภามากที่สุดในวันนี้
ไม่ใช่คำถามว่าพวกเรา เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนั้น

กับคุณสมบัติของคุณพิธาในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายของพรรคก้าวไกล
แต่คำถามที่สำคัญที่สุดต่อหน้าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในวันนี้ครับ
ก็คือพวกเรา เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนั้น
พร้อมจะเคารพเสียงของประชาชน สี่สิบ ล้านคน
ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกมาให้คำตอบต่อคำถามดังกล่าว
ในการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สอง เดือนที่ผ่านมาหรือไม่
ผมเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าการเคารพเสียงของประชาชนนั้น
ไม่ได้หมายความถึงการเคารพเสียงของแค่ประชาชน
ที่สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
แต่ต้องเป็นการเคารพเสียงของประชาชนที่สนับสนุนทุกพรรคการเมือง
รวมไปถึงประชาชนที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
แต่ผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับก็ได้ทำหน้าที่แล้ว
ในการแปลหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชนที่มีความแตกต่างหลากหลาย
ออกมาเป็นผู้แทนราษฎร ห้าร้อย คน ที่เป็นตัวแทนของชุดความคิดที่แตกต่างหลากหลาย
ที่ปรากฏอยู่ในสังคม
และยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์สองเดือนที่ผ่านมา
หลังจากการเลือกตั้งเดินทางมาถึงวันนี้ก็ได้ปรากฏชัดครับ
ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งนั้น
ก็สามารถรวบรวมเสียงจากสสของพรรคการเมือง
ที่มีอุดมการณ์สอดคล้องกันรวมได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
จากนั้นครับตามความเข้าใจในระบบรัฐสภาปกติ
ข้อสรุปว่าใครควรจะรับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นข้อสรุปที่ควรจะมีความชัดเจนแล้ว
แต่ข่าวร้ายของประเทศไทยครับและข่าวร้ายของประชาชนหกสิบกว่าล้านคน
ที่รับฟังการประชุมวันนี้อยู่ ก็คือประเทศเรานั้น
ไม่ได้อยู่ในสภาวะการเมืองที่เป็นปกติ
แน่นอนครับความไม่ปกตินี้ก็มีต้นกำเนิดส่วนหนึ่ง
มาจากมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญที่ได้ให้อำนาจสว.
ที่มาจากการแต่งตั้งนั้นมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง
เป็นการเปิดช่องให้สามารถมีการแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาล
ให้ไม่เป็นไปตามคันลองของระบอบประชาธิปไตยได้
ดังนั้นครับ ในเมื่อมาตรานี้ยังคงดำรงอยู่มาถึงทุกวันนี้
โจทย์ที่สำคัญในวันนี้ครับก็คือเราจะร่วมกันกำจัด
ความไม่ปกติที่สืบทอดมาจากอดีต
เพื่อคืนความปกติให้ประเทศไทยเดินไปสู่อนาคตได้อย่างไร

ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็เคารพความเห็นที่แตกต่างของท่าน
ผมเชื่อครับ
ว่าตัวท่านเองหรือผู้สนับสนุนพรรคการเมืองของท่านนั้น
ก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกล
ให้เข้ามาบริหารประเทศและผมก็ขอพูดไว้ในที่นี้
ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะปกป้องสิทธิ์ของท่าน
ในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้าน
แต่ผมก็อยากให้ท่านพึงตระหนักไว้เหมือนกันนะครับ
ว่าระบอบการปกครองระบอบเดียวเท่านั้นที่อนุญาตให้มีฝ่ายค้าน
ก็คือระบอบประชาธิปไตย
ดังนั้นครับ ถึงแม้ผมทราบดีว่าหากเราอยู่ภายใต้การเมืองที่ปกติ
ผมคงไม่ได้คาดหวังให้ท่านนั้นยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากอีกซีกหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
แต่ในเมื่อเราอยู่ในสภาวะการเมืองที่ไม่เป็นปกตินั้น

ที่ท่านจะได้แสดงให้สังคมเห็น
ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายระหว่างเราทุกพรรคนั้น
คือจุดมุ่งหมายที่เรามีร่วมกันในการคืนความปกติให้กับสังคมไทย
ในการเคารพเสียงของประชาชนและในการรักษาระบอบประชาธิปไตย
ที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการมาพูดและอภิปรายในที่นี้ตั้งแต่ต้น
ส่วนสำหรับสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมก็เคารพเช่นกันครับ
ว่าท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจจะไม่ไว้วางใจทางพรรคก้าวไกล
หรือคุณพิธาอยู่บ้าง แต่ผมต้องขออนุญาตย้ำกับท่านครับ
ว่าหากท่านมีความประสงค์ที่จะคืนความปกติและเคารพเสียงของประชาชนทุกฝ่าย
ทางออกตรงนั้นต้องไม่ใช่การงดออกเสียง หรือการไม่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ครับ
แต่หากท่านต้องการจะคืนความปกติและมีความเป็นกลางทางการเมืองจริง
ทางออกของท่านคือการเห็นชอบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เพราะว่าการลงมติให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้
การขานชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้
ไม่ได้หมายความว่าท่านไว้วางใจบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
หรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ
แต่การขานชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือการให้ความเห็นชอบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ในวันนี้ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแห่งนี้
คือการให้ความเห็นชอบกับการคืนความปกติให้กับการเมืองไทย
การให้ความเห็นชอบกับการให้โอกาสประชาธิปไตยได้เดินหน้าต่อ
และการให้ความเห็นชอบ กับการเคารพเสียงของประชาชนผ่านผลการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นหลักการขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข